เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ตลาดยิ่งเจริญค่ะ
มีการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพจากเศษผักผลไม้เหลือใช้นะคะ
ทางตลาดได้มีการจัดกิจกรรมให้กับผู้ค้าลูกค้ารวมไปถึงการนำขยะมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพจากเศษผลไม้เหลือใช้ด้วยตนเองนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์การเรียนรู้มาให้ความรู้ แล้วก็คอยแนะนำเรื่องของการผสมผลิตภัณฑ์ต่างๆ
นำขยะอินทรีย์มาผสมอย่างเช่นพวกเศษผักผลไม้ที่ร้านค้าไม่ต้องการที่จะนำมาใช้แล้วนะคะก็นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพ
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างพื้น ล้างแผงตลาด รวมไปถึงแผงค้าต่างๆ แล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วย
คือการพัฒนาองค์กรรอบด้าน การศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็การแบ่งปันนะคะ
นางสาวนฤมลประธานกรรมการบริหารตลาดยิ่งเจริญเปิดเผยค่ะว่า พฤติกรรมการบริโภค การขยายตัวทางเศรษฐกิจ การเพิ่มจำนวนของประชากร ต่างส่งผลต่อปริมาณขยะที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อตลาดเนี่ยจะมีคนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของต่างๆ วันหนึ่งนี่หลักหมื่นต่อวันนะคะทำให้
มีการผลิตขยะถึง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น กิโลกรัมต่อวัน
ด้วยเหตุนี้ทำให้ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
จึงมีแนวคิดในการที่จะทำให้ขยะเหลือศูนย์
หรือว่าลดปริมาณของของเสียเศษผักเศษผลไม้ที่จะทิ้งเนี่ยให้น้อยที่สุด
แล้วก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่มีประโยชน์
รักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ